ที่ลำปางนะครับตอนนี้
ตำรวจก็กำลังเร่งติดตามตัวคนร้ายที่ก่อเหตุ
ยิงวัยรุ่นอายุสิบเก้าปีเสียชีวิต
คือขี่จักรยานยนต์มาตามปาดหน้าเขา

คือทางแม่ของผู้ตายเนี่ย
บอกว่าสงสัยจะมาจากเรื่องของ
รถจักรยานยนต์ของลูกชายเนี่ยท่อเสียงดังถ้อย เสีย ค่ะ
เป็นรถแต่งแล้วก็แม่เคยเตือนแล้วว่า ระวังนะอ่า ใช่
แต่งท่อเสียงดังขนาดนี้เดี๋ยวคนก็จะรำคาญ

เพราะว่าเพื่อนผู้ตายบอกว่าไม่น่าจะใช่
แต่อาจจะเป็นเรื่องของการจำผิดคนหรือเปล่า
เพราะว่าผู้ตายนี่ก็หน้าไปเหมือนเพื่อนอีกคนนึง
ที่อาจจะมีคู่กรณีอยู่อะไรแบบนี้นะครับ
เพราะเห็นคนร้ายเนี่ยลงมาแล้วก็มีการคุยอะไรกันสักหน่อยนึง

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงตีสามคืนที่ผ่านมานะครับ
ท่านผู้ชมครับ บริเวณถนนสายเสริมงามห้างฉัด
ตำบลเสริมขวาอำเภอเสริมงามจังหวัดลำปาง
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายธนวัฒน์คำพาหรือว่าอ้น
อายุสิบเก้าปีถูกยิงด้วยปืนจุดสามแปดเข้าที่ศีรษะหนึ่งนัด
อาการสาหัสแล้วไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะครับ
จากการสอบสวนเพื่อนผู้ตายที่มาพร้อมกันนะครับ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุ นายธนวัฒน์ก็ไปฉลองปีใหม่
กับเพื่อนที่บ้านห้วยหลวงแล้วก็ มาพร้อมกับเพื่อนรวมเป็นสี่คน
ขี่จักรยานยนต์มากันสามคันจะไปหาเพื่อนที่บ้านอีกหลังหนึ่ง
อยู่ที่บ้านทุ่งป๋อนะครับเป็นหมู่บ้านใกล้เคียงกัน
ทั้งหมดก็ชักชวนกันจะไปเที่ยวต่อบ้านเพื่อนนะ
แล้วรถทั้งสามคันก็ขี่ตามกันมาแบบห่างนะผู้ตายเนี่ย
ขี่รถอยู่เป็นคันที่สองนะขี่มาคนเดียวนะครับมาถึงจุดเกิดเหตุ
พบว่ามีชายแต่งชุดคล้ายคนไปทำสวนสวมหมวกไหมพรมคลุมศีรษะ
เป็นไอ้โม่งพกมีดพระไว้ที่เอวขี่จักรยานยนต์ไม่ทราบยี่ห้อ
ตามหลังมาแล้วขี่ปาดหน้ารถของผู้ตายที่อยู่คันที่๒
เพื่อให้จอดรถ แล้วลงจากรถใช้ปืนตบไปที่ศีรษะหนึ่งครั้ง
ก่อนใช้ปืนจ่อยิงที่ศีรษะหนึ่งนัดแล้วก็รีบขี่รถหลบหนีไปนะ
คือเพื่อนผู้ตายที่ขี่ตามหลังเป็นคันสุดท้ายเนี่ยอยู่หลังรถของผู้ตายเนี่ย
บอกว่าเห็นรถผู้ตายจอดที่กลางเนินแล้วเหมือนคุยกับผู้ชายอีกคนนึง
แล้วก็ถูกยิงแล้วคนนั้นก็ขี่จักรยานยนต์หนีไปเลย
ทางครอบครัวทางญาติพี่น้องของนายธนวัฒน์นะครับ
ได้นำศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านนะฮะก็บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
ญาติญาติกับชาวบ้านส่วนใหญ่บอกว่าไม่มีใครคาดคิดว่าจะมีเหตุอุกอาจ
แบบนี้เกิดขึ้นในพื้นที่ โดยแม่ของผู้ตายบอกว่าลูกชาย ปกติแล้วเป็นเด็กดี
เป็นคนดีนะครับไม่เคยมีเรื่องมีราวกับใคร
แต่ว่าก็ยอมรับว่าลูกชายเนี่ย เป็นคนชอบแต่งรถจักรยานยนต์
โดยเฉพาะการทำให้ท่อไอเสียเนี่ยมีเสียงดัง
คือแม่ก็ยอมรับว่ามันไม่ได้ดังธรรมดามันดังมากด้วย
เคยเตือนลูกไปแล้วว่าเดี๋ยวชาวบ้านเขาจะรำคาญนะแต่ลูกก็ไม่ฟัง
สาเหตุเชื่อว่ามาจากเรื่องถ้อยเสียรถเสียงดังนั่นแหละ
แล้วตอนนี้ก็พอรู้ตัวคนร้ายแล้ว ส่วนตัวมองว่าเรื่องนี้
คือมันไม่ต้องถึงกับฆ่ากันตายมาบอกกันดีก็ได้นะแม่บอก
เชื่อว่าคนร้ายคือคนในพื้นที่ไม่ไกลจากหมู่บ้าน
ที่อาจจะไม่ชอบที่รถของลูกชายเนี่ยเสียงดังนะครับ
ก็อยากจะวอนตำรวจให้เร่งจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็ว
อยากให้เจ้าหน้าที่ช่วยแต่มันชอบแต่งรถบ่ได้ แล้วก็มันก็ว่าคนแต่งรถเนี่ยมันก็บาดใจลึกได้หนาอย่างนี้มันว่าน่ะ แต่งเพราะความชอบ อืม แต่ก็บอกเป็นเด็ก
มาตั้งแต่น้อย เสียใจเจ้า อืม อยากจะฝากอะไรถึงเจ้าหน้าที่ไหมครับ อยากให้เจ้าหน้าที่ช่วยจับกุมคนร้ายเจ้า ก็เป็นคดีอุกอาจ
อุบลศรีก็เดินทางไป ไว้อะไรให้กับผู้เสียชีวิต

แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะช่วยติดตามเร่งรัดเรื่องของคดีความให้
ขณะที่นายวัยพฤษพ่อของผู้ตายบอกว่าเสียใจมาก
ที่ต้องมาเสียลูกชายด้วยเรื่องแบบนี้ลูกชายเป็นความหวังของครอบครัว
ก็คิดเหมือนกับภรรยานั่นแหละเชื่อว่าคงจะมาจากเรื่องของท่อรถไอเสียเสียงดังนะ
คงจะมีคนไม่ชอบก็เลยมายิงลูกจนเสียชีวิตนะครับล่าสุดพอรู้ตัวมือปืนแล้ว
แต่หากตำรวจยังจับตัวคนร้ายไม่ได้ครอบครัวก็จะไม่เผาศพลูกชาย
จะเก็บศพเอาไว้เพื่อเรียกร้องขอความเป็นธรรมให้กับลูกชาย
มีเพื่อนของผู้ตายนะครับบอกว่า นายธนวัฒน์หรือว่าอ้นเนี่ยเป็นเพื่อน
ที่เป็นคนที่ดีที่สุดในห้องเรียนเลยก็ว่าได้นะปกติเป็นคนไม่ค่อยพูด
แต่ว่าเขาก็ไม่เชื่อว่าจะถูกยิงจากเรื่องของการชอบแต่งรถท่อเสียงดังนะ
เขาเชื่อว่าคนร้ายเนี่ยต้องยิงผิดตัวเพราะว่าผู้ตายเนี่ยจะหน้าไปเหมือนเพื่อนอีกคนหนึ่ง อืม
ตำรวจบอกว่าก็ได้สอบปากคำพยานเก็บวัตถุหลักฐานต่างไว้หมดแล้วนะครับ
เดี๋ยวจะลงพื้นที่หาพยานหลักฐานเพิ่มเติมสรุปหาสาเหตุ
แต่เบื้องต้นก็พอจะทราบตัวคนร้ายแล้วแต่ว่ายังไม่ขอเปิดเผยมากเดี๋ยวจะเสียรูปคดี
ค่ะ อืม อ่าเดี๋ยวจับได้ก็รู้ว่ามันมาจากสาเหตุอะไรกันแน่ ค่ะ